เราเข้าสู่ช่วงของปีกุลกันแล้ว

ชงเต็มที่ชงร้อยเปอร์เซ็นต์
ชงครึ่งเดียวหรือชงนิดหน่อย

ถึงจะเป็นการแบบว่าเอาเสริมดวงเข้าไป

ไปที่พุทธสมาคมเพียวเยี่ยงไทยที่ศรีมราชาจังหวัดชนบุรีครับ
คนที่เกิดที่ปีชงนะของปีนี้ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ย
หรือคนที่จะชงเนี่ยนะเขาบอกว่ามีปีกุลปีกุลของปีพี่เองน้องมิ้น
พี่ก๊อปปีกุลเหรอคะใช่ปีกุลแต่มันก็เป็นปีหมูทองของเราด้วย
แต่มันก็ชงด้วยเหมือนกันปีจอปีมโรงปีมะเสงสามปีนี้นะ
ปีกุล ปีจอ ปีมะโรง ปีมะเสง และคนที่มีอายุลงท้ายด้วยเลข สาม หก เก้า
เช่น ยี่สิบสาม ยี่สิบหก ยี่สิบเก้า อะไรอย่างเงี้ยนะคนที่ลงท้ายเนี้ย
ต้องพากันไปสะดอกเคราะห์แก้ปีชงให้ผ่านพ้นเคราะห์ไปด้วย
เสริมความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวอย่างน้องมินก็สามสิบเก้าใช่ไหม
โอ้โหพี่ก๊อฟคะ เดี๋ยวเอาไปเจอข้างนอกหน่อยเลยดีกว่า รอเล่นรอเล่น
คนที่บอกไปเนี่ยต้องไปแก้ปีชงนะคุณผู้ชมนะฮะ
โดยพุทธสมาคมเพียวเยี่ยงไทยเนี่ยจัดประทับทรงองค์โป๊ยเซียนโจซื่อนะฮะแก้ปีชงแก่ผู้ที่ไปสะเดาะเคราะห์ทุกวันอาทิตย์ เริ่มตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไป เมื่อวานเนี่ยเริ่มแล้ว เมื่อวานวันอาทิตย์คนก็ไปกัน จัด อืม
ประทับทรงแก้ชงเป็นวันแรกและจัดต่อเนื่องไปทุกวันอาทิตย์ยาวไปถึงสิ้นปี
ใครปีชงไปได้ทุกอาทิตย์เลยนะครับสำหรับผู้ที่ไปร่วมงานต้องเตรียมอะไรบ้าง
ใครจะไปแก้ปีชงต้องเตรียมเสื้อหนึ่งตัวแต่ห้ามเป็นเสื้อสีดำนะ
ส้มห้าลูกข้าวสารหนึ่งจานเงินสามสิบหกบาทนะฮะกระดาษไหว้เจ้าหนึ่งพับ
นำมาประกอบพิธีแล้วหลังจากเสร็จพิธีก็จะมีการปัดเป่าแก้ชง
ผู้เข้าร่วมพิธีจะต้องอาบน้ำมนต์ที่ตุ่มน้ำถึงให้ต้องเอาชุดไปเปลี่ยนหนึ่งหนึ่งชุดเสื้อหนึ่งตัวนะฮะ
ที่หน้าจุดทำพิธีแล้วก็กลับบ้านไปดื่มสามคำไปดื่มกินน้ำอันนี้สาม สามครั้งนะฮะ
ส่วนที่เหลือเอาไปผสมน้ำแล้วอาบกลางแจ้งแบบนี้ก็สามารถจะแก้ปีชงให้ได้นะครับนะฮะ
ก็เป็นวิธีการตามที่เขาบอกของพุทธสมาคมเพียวเยี่ยงไทยศรีมราชาจังหวัดชนบุรีเนี่ยฮะ
จะมีข้าวสารมีส้มมีเสื้ออะไรก็เอาไปร่วมพิธีกันแบบนี้นะครับ